ของเด็กวัดรุ่นใหญ่คุณผู้ชม

ทำทีเป็นจะไปนวดให้ท่านรองเจ้าอาวาส

ทีนี้ในอังสะท่านมีเงินสดอยู่สี่หมื่นบาท

นวดไปมือหนึ่งอีกมือหนึ่งคำไปในอังสะ

โอ้โหไปหมดเลยสี่หมื่นบาท ถูกต้อง
แล้วทีนี้ก็เดินไปทำทีทำท่า

พอพระท่านอาบนวดเสร็จแล้ว
จะแต่งตัวเอาอังสะมาห่ม
ไปดูเอาเงินหายไปเกือบหมดเลย

เป็นสภาพของนายทองสุกกล่ำทัพ

ก็นี่ฮะคามือเลยเงินสดครับ

ไปทำทีไปหลอกนวดให้กับพระครูประหลัดสมเกียจ

อาศัยจังหวะที่พระท่านก็เคิ้มหลับไปนะ

ลมก็เย็นเพลินไป

อันนี้นวดไปอีกมือนึงก็เอามือเนี่ย

พระครูประหลัดสมเกียจสี่หมื่นบาทนะครับ

รองเจ้าอาวาสวัดบ้านนาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายทองสุกได้ขอเข้ามาอาศัยอยู่ที่วัดได้เพียงหนึ่งสัปดาห์
ตอนแรกก็ปฏิบัติตัวดีเป็นลูกวัดที่ดีต่างนานา

เคยบวชอยู่ที่วัดศรีมโนภาษที่อำเภอเมืองจังหวัดบรยองด้วย
แล้วก็ลาศิกขาบทออกมาแล้วก็มาขออยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ
แหมก็คือทำตัวให้ดูว่าเป็นคนดี
อยู่จนไว้ใจนะคะแม้จะอยู่แค่ช่วงสั้น
วิธีการของเด็กวัดรุ่นใหญ่หัวขโมยรายนี้เนี่ยก็คือ
ทำทีมานั่งคุยตีสนิทมาบีบนวดตามตัวให้
แล้วก็บอกว่ารองเจ้าอาวาสนอนคว่ำหน้าเลยจะนวดด้านหลังให้
พอรองเจ้าอาวาสถอดอังสาวางไว้ข้างตัว

แต่ว่าอีกมือหนึ่งอย่างที่บอกล้วงไปที่กระเป๋าเสื้อ

เงินใส่กระเป๋าตัวเองไปเลยจำนวน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
พอนวดเสร็จบอกกับรองเจ้าอาวาสบอกว่าเดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน
รองเจ้าอาวาสก็เอาอังสะมาใส่หลังจากนวดเสร็จ
พอตรวจดูในกระเป๋าอ้าวเงินหายไปแล้วค่ะ ครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปล้างมือแล้ว มันก็ลุกขึ้นไป ฉันก็รีบลุกขึ้นฟ้างตาก่อนเลย แล้วฟ้างตาเอ๊ะตา

ไปที่ก๊อก ล้างไม่เห็นมีน้ำเปียกไม่เห็นมีเปิดก๊อกเลย ก็เลยโทรไปที่วยาบอกว่าดักจับไอ้คนใส่ชุดขาวที
รองเจ้าอาวาสจึงรีบตามหาตัวในทองสุก

ให้กับนายจินดาวงตรุษวัยยาวัชกร

พบว่าไปเดินอยู่ริมถนนสายบ้านนาเขาชะเมา
ห่างจากวัดไปประมาณห้าร้อยเมตรเพียงเท่านั้น

แล้วก็นำตัวส่งตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ